คุณผู้ชมคะมีเด็กชายชาวต่างชาติอายุแค่แปดขวบอะค่ะ
ถูกฉลามกัดขาค่ะที่หาดกำมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

ภูเก็ตพี่อุ๋ยแล้วหาดนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนาะคนก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรคือตอนแรกที่มีข่าวว่ามี
เด็กแปดขวบโดนฉลามกัดขาครับคนยังสงสัยเลยว่าฉลามจริงหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ไปตรวจสอบให้ชัวร์ซิว่ามันใช่ฉลามเหรอ
ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบให้แล้วนะคะฉลามจริงจริงนะคะ โอ้โห
ดูจากลักษณะบาดแผลเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่านี่คือฉลาม
โอ้ดูสิ เด็กเย็บไปตั้งสามสิบสามเข็ม แต่เด็กอะเด็กแปดขวบเองนะ
ครับเขาบอกเขาต่อยเขาที่ตาของฉลามตอนที่ถูกกัดอะเหรอ
ใช่ต่อยเขาที่ลูกกระตาต่อยเขาที่ปากของฉลาม
ไม่งั้นไม่หลุดแน่แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหน้องอเล็กซ์ค่ะ
อายุแปดขวบแผลเวอะหวะเลยเห็นไหมคะขาด้านขวานะคะ
มันมันมีรอยเหมือนโดนกระชากเหมือนโดนสะบัดด้วยค่ะ
น้องไปเล่นน้ำที่หาดกรรมลาที่ภูเก็ต
ที่อำเภอกระทู้อะนะเย็บไปสามสิบสามเข็มนะคะ ครับ
นักข่าวของเราติดต่อไปที่เดวิดมาตินเป็นช่างภาพใต้น้ำ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องฉลามเป็นชาวอเมริกันแต่เขาอยู่ภูเก็ต
เดวิดบอกว่าเห็นแผลแล้วเห็นแผลของน้องอเล็กซ์แล้ว
จากประสบการณ์เคยดำน้ำถ่ายภาพสัตว์ทะเลมาทั่วโลกฉลามแน่ ครับ
น่าจะเป็นฉลามในตระกูลบลูชาร์คหรือฉลามหัวบาด
เพราะว่าบาดแผลเนี่ยเหมือนกับกัดและกระชากสะบัดโอ้โห
ทีมข่าวได้คุยกับน้องอเล็กซ์ด้วยค่ะ น้องอเล็กซ์แปดขวบเองนะ ครับ
บอกว่าเนี่ยไปเล่นน้ำแล้วปลามากัดขา อ่า
เลยชกเข้าที่ลูกกระตากับที่ปากของปลาตัวนี้ โอ้นี่อเล็กอเล็ก
เก่งมากอะ บอกว่าเนี่ยถ้าปล่อยไปอะ นี่อเล็กไปทำแผลมาเรียบร้อย
มันจะต้องกระชากลงไปในน้ำแล้วมันต้องกินผมแน่แน่เลยโอ้โห
โชคดีที่ศึกษาเรื่องฉลามมาจากสารคดีอ่า
รู้วิธีเอาตัวรอดสุดท้ายฉลามปล่อยนะคะ
น้องก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งแต่พอพ่อเห็นก็รีบวิ่งมาช่วย
ลูกเจ็บไหมครับ มันข้างด้านล่างมันกัดผมมันครับ

น้องเขาเป็นลูกครึ่งนะคะก็เลยพูดไทยได้ด้วยนะคะ
ตัวเลขตัวตัวมันใหญ่มากเลยนะ

นี่แสดงว่าคือถ้าดูจากอาเล็กเนี่ยตัวสูงขนาดนี้
คือคงไม่ได้ไปเล่นในจุดที่ลึกมากหรอก อืม

บอกน้องไม่ร้องเลยนะพี่อุ๋ยไม่ร้องเลย
แล้วน้องชอบศึกษาเรื่องสัตว์โลกศึกษาสารคดีสัตว์น้ำอะไรแบบนี้
รู้วิธีเอาตัวรอดแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีด้วยนะคะ
ที่รอดมานะคะ ไม่งั้นเหมือนน้องบอกอะมันจะกระชากลากลงไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะผู้มนุยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนนายก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์ ครับ
บอกว่าฉลามมีพฤติกรรมหากินแนวเซิร์ฟโซน มนุษย์ไม่ใช่เหยื่อของฉลามนะคะ
แต่ฉลามน่าจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปลา
นี่ค่ะแล้วน้องก็พอเห็นฉลามมาใกล้ก็ต่อยไปด้วยไง
ก็เลยเนี่ยค่ะฉลามมันก็ปล่อยนี่นะคะ
สำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อป้องกันเหตุนะคะ
อบตกรรมลาติดป้ายเตือนเอาไว้ละแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง
ล่าสุดเมื่อตอนเย็นก็เตือนนักท่องเที่ยวเอาป้ายไปติดบอกว่าให้ระวังเนี่ยค่ะ
ไปติดไว้แบบนี้แล้วก็มีเบอร์สายด่วนของกู้ชีพกู้ภัยหนึ่งหกหก
ติดไว้แบบนี้นะคะ แสดงว่าแนวเซิร์ฟโซนมันก็ไหว้เข้ามานะ
โอ้โหนี่ คือคงไปเห็นขาอเล็กคิดว่าเป็นปลา อ่านี่ก็ต้องเตือน ใช่ค่ะ